ยกลางทางแล้ว
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกุหลาบพันปี
ที่ดอยอินทนนท์กันค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุพัสรา
วันนี้พาคุณผู้ชมขึ้นดอยมานะคะ
เที่ยวที่ดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่

กุหลาบพันปีสีแดงแชทกำลังจะเบ่งบาน
อยากขึ้นมาดูไงคะจะต้องรีบมาก่อน
แต่ตอนนี้ขอพักนะแล้วก็เห็นรอบมีหมอกด้วย

จะบอกว่าช่วงนี้นะทางตอนบนของประเทศไทย
บางพื้นที่นะโดยเฉพาะยอดดอยยอดภู
อาจจะได้สัมผัสเลขตัวเดียวไม่ถึงสิบองศาเซลเซียสก็เป็นได้
ก็ลมหนาวจากประเทศจีนค่ะกำลังปานกลางระลอกใหม่
เข้ามาปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยอีกครั้ง
แต่ก่อนที่อุณหภูมิจะลดลดลดลงเนี่ยนะคะ

เพราะว่าลมหนาวมาเจอกับความชื้นในพื้นที่ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังช่วงนี้โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนะคะ
เพราะเกิดปรากฏการณ์หนาวควบฝน

ช่วงเช้าทางตอนบนของประเทศไทย
จะไม่ปรากฏว่ามีเมฆฝนเลยนะคะ
แต่ขอเว้นพื้นที่ภาคใต้ไปหน่อยนะ
เพราะว่าฝนก่อตัวตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคกลาง

จะเกิดฝนได้ช่วงบ่ายค่ะ

จุดที่มีฝนยังคงต้องระมัดระวังนะคะ

เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ

ดึกถึงเช้าค่อนข้างเย็น
แต่ช่วงที่ร้อนก็มีเช่นเดียวกัน

เป็นช่วงที่ฟ้าเปิด
แสงแดดพุ่งเข้ามาหาเราเต็ม

โดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนบนของประเทศค่ะ

เข้าสู่ฤดูมรสุมอย่างเป็นทางการ